ตอนนี้ย้ายสนามฝึกซ้อมแล้วตอนแรกซ้อมอยู่ที่สมุทรประการบางบ่อนะคะ
ก็จะได้คุ้นเคยกับสภาพสนามนะคะ
ซึ่งการฝึกซ้อมก็ยังเน้นเรื่องการจบสกอร์
แล้วก็มีการฝึกซ้อมการยิงฟรีคลิกด้วยนะคะ
ตอนที่ย้ายมาฝึกซ้อมที่แข่งขันจริงเนี่ย
ก็เพื่อให้นักเตะมีความคุ้นเคยกับสนาม

แล้วก็ได้สัมผัสนักเตะก็บอกว่า
แล้วก็ตอบสนองรวมถึงปฏิบัติตามคำแนะนำได้เป็นอย่างดี
เชื่อว่าหลายคนในทีมชุดนี้ค่ะในอนาคต
ก็จะก้าวขึ้นไปเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ
เป็นทีมที่ดีมีศักยภาพโดยรวมเหนือกว่าไทย
แล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างจากทีมในอาเซียนที่ไทยเคยเจอมาในซีเกม
เชื่อว่านักเตะไทยจะได้ประสบการณ์มากมายในเกมอุ่นเครื่องเกมนี้
ยี่สิบสาม อุ่นเครื่องเสมอกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ค่ะ

สรันทิ้งท้ายว่าอยากให้ติดตามในวันอาทิตย์ที่แปดตุลาคมนี้

ก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะคะ

จะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดวันอาทิตย์นี้
นาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มแข่งขันจริง สิบหกนาฬิกาค่ะ
ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะเจอกับเคนย่านะคะ
เข้าสัญญาณ สิบเก้า นาฬิกาเริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ